ต้มตุ๋นจนสูญเงินไปถึงสองล้านบาทล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
แต่เชื่อว่ายังมีผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุด้วยอีกเพราะว่าเรื่องนี้ต้องทำกันเป็นขบวนการ

ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีจับกลุ่มผู้ต้องหาห้าคนพร้อมของกลางรถยนต์สองคันและโทรศัพท์มือถือ
ที่ใช้ก่อเหตุร่วมกันช่อกงนางสำเภารอดศิลป์อายุ เจ็ดสิบห้า ปีและนายสิทธิพรรอดศิลป์อายุ แปดสิบเอ็ด ปี
อดีตข้าราชการเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาได้เดินทางมาหาที่บ้านพัก
ย่านซอยประชาราษฎร์ห้าตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ก่อนจะพูดจาหวานล้อมว่าสนใจซื้อที่ดินบริเวณใกล้กับวัดสมรโกฏ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้วขอร้องให้ผู้เสียหายพาไปหาเจ้าของที่ดิน
โดยอ้างว่าไม่รู้จักทาง
เมื่อไปพบกับผู้ต้องหาที่แสดงตนเป็นเจ้าของที่ดิน
ก็ปั้นเรื่องหลอกว่าพ่อป่วยหนัก
โฉนดที่ดินนำไปจำนองมูลค่าสองล้านแปดแสนบาท
และอ้างว่ามีเงินสดเพียงแปดแสนบาท
ขาดอีกสองล้านบาทในการนำไปถ่ายถอน
จึงชักชวนให้ผู้ต้องหามาร่วมลงทุน
โดยจะแบ่งค่านายหน้าให้ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ
เบิกเงินสดจำนวนสองล้านบาทมาร่วมลงทุน
แล้วมันไม่พอป้ามันทั้งหมดมันขาดอีกสองล้าน
ก็ได้ที่บ้านห้าแสนเอาแล้วป้ามีสากรอีกล้าน
เดี๋ยวไปถอนก็แล้วกัน
ก็เลยพากันไปถอนก็ไม่ครบอีกได้ล้านห้า
ทีนี้ลุงเขาก็พูดบอกเฮ้ยของเขามีนะห้าแสน
ก็พาไปถอนที่กรมชนประธานอีกห้าแสน

ก็ออกอุบายให้ผู้เสียหายลงจากรถ

ป้าก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นเงินเท่าไหร่เราไม่ได้พูดกันเลย

ที่มากอดจนเราน้ำตาล่วงเลยนะ

ป้าก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะ
บอกว่าเออ ป้ามีเท่านี้

มีเงินอยู่ที่ไหนก็ไปเอาที่บ้านให้เขา
แล้วก็พาไปถอนเงินอีก

อกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกสองรายที่ถูกหลอกเช่นนี้
คือนายสมพงศ์สุธิทรัพย์อายุห้าสิบหกปี
ช่างสร้างบ้านไม้ไผ่ที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคาม

และทองคำหนักสามบาท
อีกหนึ่งรายคือนางหมุดเสยขุนทศอายุห้าสิบแปดปี
ชาวตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

บาท บ้านฉันไปหาฉันไปเอาวัตมุด
มาเบิกตังค์ มา
มาเบิกตังค์แล้วก็จะไปถ่ายที่
ถ่ายทีแล้วก็จะโทรหาทนาย
ทนายมาทำใบสัญญาซื้อขายอะไรให้

ก็ให้ฉันลงไปถ่ายเอกสาร

การช่อกงลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง

ที่ถูกหลอกร่วมลงทุนซื้อขายที่ดิน

ผู้เสียหายชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกแก๊งนายหน้าขายที่ดินห้าคน

พร้อมทองรูปภัณฑ์น้ำหนักรวม สามสิบ บาทไปร่วมลงทุน
ทำให้สูญเงินกว่า เจ็ดแสน บาท
คนที่มีอายุแล้วเนี่ย

อันต้องฝากบุตรหลานให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ

ขั้นรุนแรงต้องการขายที่
แล้วก็เกิดคุณลุงคุณป้าก็เกิดสงสารนะครับ

เลยว่า เอ่อถ้าสงสัยอย่างที่ผู้การนนทบุรีว่าหรือมี
พฤติการบุคคลที่แปลกหน้าเข้ามาเนี่ย

ลูกเต้าหรือว่าติดต่อตำรวจพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียง
ตำรวจเชื่อว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการนี้อีกหลายราย
เพราะมีการก่อเหตุลักษณะนี้ในหลายพื้นที่
ฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ
เพราะที่ผ่านมามีผู้เสียหายสูญเงินไปกับความสงสาร
หวังผลกำไรจากการค้าขายที่ดินจนแทบหมดตัว
แต่คนร้ายกลับลอยนวล ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน